ส่วนเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามกันต่อนะคะ
ในที่ประชุมสบควันพรุ่งนี้ก็เตรียมออกประกาศค่ะ
จะปิดสถานบริการสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
อาบอบนวดใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะ
กว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคระบุว่า
การแพร่ระบาดของคลัสเตอร์สถานบันเทิง
แหล่งแพร่เชื้อส่วนใหญ่ก็มาจากกรุงเทพมหานคร
และได้รับข้อมูลยืนยันค่ะว่ามาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
และยังมีสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่
ผู้ติดเชื้อใหม่ที่เกิดขึ้นเกือบครึ่งประเทศแล้วนะคะดังนั้นบุคคลในสถานบันเทิงเหล่านี้เนี่ยต้องได้รับการตรวจทั้งหมด
โดยที่ประชุมสบคจะยังไม่เปลี่ยนสีของกรุงเทพมหานคร เพราะเกรงว่าจะกระทบต่อการวางแผนการเดินทาง
และกระทบกับผู้ประกอบการที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
แต่ว่าจะให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทำเรื่องปิดสถานประกอบการอาบอบนวดผับบาร์คาราโอเกะเป็นรายจังหวัดค่ะ
การพิจารณาจะแบ่งเป็นสองข้อก็คือเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อจากสถานบันเทิงและจังหวัดที่มีความเสี่ยงหรือเป็นเมืองใหญ่ที่เป็นทางผ่าน
โดยทั้ง สี่สิบเอ็ด จังหวัดจะมีการปิดสถานบันเทิงอย่างน้อย สิบสี่ วัน และจะนำเสนอให้ผู้อำนวยการสบคลงนามข้อกำหนดใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
ด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะมีการเปรียบเทียบถึงคริสตัลคลับว่าเสมือนไทยคู่ฟ้าคลับ
เพราะมีคนใหญ่คนโตระดับประเทศไปเที่ยวกัน เป็นสถานที่ที่มีผับบาร์มีโซน วี วี ไอ พี ที่รับสำหรับแขกพิเศษ
มีเจ้าของเป็นนายทหารคนดังอักษรย่ออ นายชูวิทย์บอกว่าสถานที่นี้เนี่ยใครๆก็มีสิทธิ์ไปได้
เพียงต้องการเรียกร้องให้รัฐมนตรีและคณะเปิดไทม์ไลน์ที่แท้จริงค่ะ เพื่อจะได้ให้สังคมประชาชนเห็นเป็นตัวอย่าง
ส่วนคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกเพราะไม่ใช่เรื่องผิด
แต่ควรจะออกมาขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งนี้นะคะ
ขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ว่าไปไหนมาบ้างเนี่ยนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าได้แจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้กับสาธารณสุขไปหมดแล้ว
ว่าระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม และ ห้า เมษายนก่อนพบว่าติดเชื้อเนี่ย
เขาไปที่ไหนมาบ้าง แต่วันนี้นะคะ ตัวเขาก็เซลฟี่ภาพและอัปเดตอาการตัวเอง
หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์บอกว่าเช้านี้อุณหภูมิร่างกาย สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส
ไม่มีไข้หายใจเองได้แต่ยังรักษาตัวอีก สิบถึงสิบสอง วันค่ะ
ล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ก็โพสต์ไทม์ไลน์สถานที่ในช่วงเวลาที่หายไป
ของนายศักดิ์สยามช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการเดินทางไปราชการแทบทั้งสิ้น
มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าเวทีและเขียนข้อความบอกว่าชายคนนี้เนี่ยคือนายศักดิ์สยาม
จนทำให้มีคนหลงเชื่อและนำไปแชร์กันต่อกันจำนวนมากนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะก็พบผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเป็นดีเจอยู่ในจังหวัดชนบุรี
ที่โพสต์ข้อความอัปเดตอาการตัวเองหลังจากเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นวันที่สอง
โดยพบว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากเพื่อนสาวในกลุ่ม เธอบอกว่าถ้าใครเคยอยู่ใกล้ชิดเธอ
ขอให้รีบไปตรวจหาเชื้อโควิดเพราะอาการของเธอนั้นหนักพอสมควรค่ะ
ล่าสุดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าทั้งไอแล้วก็ปวดหัวอย่างรุนแรงด้วยนะคะ
คนที่กลัวว่าตัวเองจะเป็น มันไม่แสดงอาการเลยหลินมันหนักตอน
ก็คือก่อน admit อะวันที่หกเนาะลินมา ลินมาหาหมอแล้วแบบว่า
คือหลินหายใจไม่ออกแล้วไงหลินกลัวหลินตายเนาะเอาจริง ๆก็คือ
หนักอยู่อะ ถ้ากลัวตัวเองตายนี่ก็คือเรา
เราบอกคนอื่นไปคนอื่นไม่เชื่อคิดว่าเราโกหก
แต่เรารู้อาการเราว่าเราเราไม่ไหวแล้วเราจะตาย